คุณผู้ชมคะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ
แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดยโสธรถึงสองครั้งนะคะ
โดยเฉพาะที่บ้านโนนทรายอำเภอมหาชนะชัยค่ะ
ซึ่งถือเป็นหมู่บ้านในถิ่นธุรกันดารเป็นหมู่บ้านชนบทแห่งเดียวเลยนะคะ
ที่มีรอยพระบาทย่างไปถึงและมีเหตุการณ์สร้างความประทับใจให้กับชาวยโสธร
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
อุโบสถวัดศรีวีระวงศาราม บ้านโนนทราย อำเภอมหาชนะชัย
ถือเป็นสถานที่สำคัญที่จังหวัดยโสธรจารึกไว้
เพราะในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกช่อฟ้า
ตัดหวายลูกนิมิตรและพระราชทานทงประจำรุ่นแก่ลูกเสือชาวบ้าน
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพัน
บ้านโนนทรายจึงเป็นหมู่บ้านชนบทแห่งเดียวของยโสธร
ที่รอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าประทับลงบนผืนดินจังหวัดนี้
ซึ่งถือเป็นครั้งที่สองและครั้งสุดท้าย
โดยครั้งแรกเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร
ที่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอยโสธรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คือช่วงช่วงในหลวงเสด็จผมเป็นนักเรียนนะฮะเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่สอง ก็มีโอกาสได้ได้รับเสด็จพระองค์ท่านคือเป็นลูกลูกเสือชาวบ้านนะ มารับธงลูกเสือชาวบ้านนะ ปลาบปลื้มฮะที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเยี่ยมเป็น
นั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีไม่กี่หลังคาเรือน พระองค์ท่านก็เสด็จมาเยี่ยม ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น
ยังเกิดเหตุการณ์ที่สร้างความปราบปลื้มให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก

เสด็จพระราชดำเนินไปด้านหลังอุโบสถ
ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในหมายกำหนดการ
เพื่อสักการะสถูปบรรจุอัฐิพระราชมุณี
หรือหลวงปู่โฮมแห่งวัดปฐุมวนาราม
พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
หนึ่งในลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ท่านก็ ตรัสถามผมว่า
ไอ้หนู กระทูบหลวงพ่ออยู่ตรงไหน
ผมกราบทูลท่านว่า
เดินตรงไปอยู่ขวามือครับท่าน

พอไปถึงกระถูกของพ่อท่านก็

หลวงปู่โฮมเกิดที่บ้านโนนทราย
แม้จะไปจำพรรษาประจำอยู่กรุงเทพมหานคร
แต่ก็พัฒนาบ้านเกิดอยู่ตลอด
โดยริเริ่มสร้างวัดศรีวีระวงศาราม
และศาสนสถานต่างขึ้น

อยากขอพระบรมราชานุญาต
กราบบังคมทูลเชิญในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงยกช่อฟ้าอุโบสถ
แต่หลวงปู่ก็มรณภาพเสียก่อน

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปฐุมวนารามได้สารต่อ
โดยประสานจังหวัดยโสธรทำเรื่องเสนอไป
ทำให้ชาวยโสธรได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิด กราบเจดีย์หลวงพ่อเสร็จเรียบร้อยท่านก็ออกมา
มาดู ท่านก็เลยว่าพึมพำในในในตัวของท่านว่า เอ๊ะห้วยกุดแซว มันห้วยกุดแซวนี่เป็นลำห้วย มันน่าจะทำชนประทาน
กักน้ำให้เกษตรกรได้ใช้
ในภาคฤดูแล้งหรือโอกาสต่อไป

อย่างล้นเหลือของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ยังไหลบ่าไปถึงชาวบ้านหลังจากนั้น

ซึ่งชาวบ้านโนนทรายยังคง

และใช้ชีวิตตามแนวพระราชดำริ

จนเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
ปัจจุบันนี้หมู่บ้านของเราก็
ได้ดำเนินตาม รอยพระยุคลบาทนะ
คือแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ซึ่งก็อยู่ในโครงการของยโสธรโมเดลนะครับ
คือใช้แนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน
มาใช้ใน ชีวิตประจำวันของ หมู่บ้านนี้ครับ
สาราหลังเล็กที่ใช้สำหรับพักผ่อนพระอริยบทในวัด
ยังถูกอนุรักษ์ไว้เป็นกุฏิพระสงฆ์

ซึ่งเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
หน่วยงานภาครัฐและชาวบ้านได้ช่วยกันสร้าง
และตั้งชื่อว่าถนนราชดำเนิน

ประทับลงในหัวใจของชาวยโสธรมาจบจนปัจจุบัน
เราได้นำพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เราหนึ่งก็คือประเด็นแรกก็คือในเรื่องของแหล่งน้ำนะครับ

จำนวน มากมายนะครับเพื่อให้เกษตรกรได้มีน้ำใช้ในฤดูแล้ง

มีแหล่งน้ำสายหลักก็คือแม่น้ำชี
แต่ในฤดูแล้งนะครับน้ำชีก็แห้ง
ได้ทำการอบรมนะครับ
จัดอบรมกลุ่มเกษตรกรอาชีพ
ที่ทำอาชีพในเรื่องของ เกษตรอินทรีย์นะครับ
เราได้ตั้งกลุ่มเกษตรกรทุกอำเภอนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะครับ

เป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงที่เราดำเนินการอยู่ครับ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย